อีกหนึ่งเรื่องคุณเอเอค่ะ
บทสรุปของการที่ไปเกลียนบนการบินไทยค่ะ
ล่าสุดก็ได้ออกมาขอโทษเป็นจริงเป็นจังนะคะ
แต่ฟังดูหลายคนก็บอกตกลงขอโทษจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เขาก็ได้โพสต์ข้อความสำนึกผิด

นี้ก็ได้เหรอคลิปฮาคลิปขำ
คลิปตลกบ้าบอแบบนี้ก็ได้เหรอ

อยากให้ทำให้ทุกคนเห็นว่าการบินไทยมันดีขนาดไหน

ตัดออกมาดีเหลือเกิน บางคนบอกว่ามันเหมือนตบหัวและลูบหลังนะคือแกล้งเขาสารพัดตั้งหลายชั่วโมงใน
บินที่จะไปอังกฤษเนี่ย ค่ะ อ่าแล้วก็ว่าสุดท้ายมาเอ่ยเขาเนี่ยค่ะ เขาบอกเอบอกว่าวันนี้เสียใจมากชีวิตอยู่ยากมากนะคะ หลายคนก็ให้กำลังใจใน
คอมเมนต์บางคนก็บอกว่าเตือนสติบอกว่า